คุณผู้ชมค่ะพาไปที่จังหวัดสุราธานีนะคะต้องบอกว่าผู้ชายเก็บของเก่าคนนี้
ดวงถึงฆาตจริงนะคะแล้วก็อยากให้ดูข่าวนี้ไว้
เป็นอุทาหรณ์เวลาเจอสายไฟชำรุดข้างทางอย่าเข้าใกล้นะคะ
เพราะตาเรามองไม่เห็นว่าข้างในมันมีกระแสฟ้าอยู่หรือ
กระแสไฟฟ้าอยู่หรือเปล่านะฮะ ชายเก็บของเก่าคนนี้ค่ะ
เขาเดินไปข้าง ทาง ไปเก็บ ของเก่า ขายแล้วไปเห็นสายไฟข้างทางชำรุด ปิดใจ ปิดใจไหมปิดใจกัน
กะจะเอาเลื่อยที่ติดมากับมือไปเลื่อยสุดท้าย
โดนไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนด้านหลังอาคาร
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสสาขาเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อวานนี้ช่วงเช้าค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจในท้องที่ก็ต้องไปตรวจสอบนะคะ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายสวมชุดกีฬาสีฟ้านอนอยู่ข้างถนน
ในมือซ้ายยังกำสายไฟอยู่เลยค่ะแล้วก็มีบาดแผลถูกไฟไหม้ที่มือแล้วก็ที่นิ้ว
รวมถึงบริเวณลำคอก็มีสายไฟพันพาดอยู่ด้วยนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจเองก็ไม่กล้าเข้าใกล้
ก็ไม่รู้ว่ามีกระแสไฟฟ้าอยู่หรือเปล่าแจ้งไปที่การไฟฟ้าให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าพอมาถึงก็ตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อให้การปฏิบัติงานของตำรวจเป็นไปอย่างสะดวก
เบื้องต้นทราบชื่อผู้ตายก็คือชื่อว่านายวัญชัยแตะกระโทกอายุสามสิบหกปี
คุณบัญชัยผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขายของเก่า ในที่เกิดเหตุยังไปพบใบเลื่อยตัดเหล็กอยู่ด้วย
ตกอยู่ข้างลำตัวของผู้ตายนะคะทีนี้จากการสอบถามภรรยานี่เลื่อยอันนี้แหละค่ะ
จากการสอบถามภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่าสามีออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าค่ะ
เพื่อไปเก็บหาของเก่านำมาขายเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะประติดประต่อเรื่องกันนะคะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าคุณวัญชัยผู้ตายคงจะเข็นรถผ่านบริเวณนี้
แล้วก็เหลือไปเห็นสายไฟมันห้อยระโยงระยางอยู่ข้างถนนก็เลยใช้ใบเลื่อยที่ถือมาเนี่ย
หวังจะไปตัดสายไฟเพื่อนำไปขายแต่ว่าสุดท้ายกลับถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิต
อดคล้องกับคำให้การของภรรยาที่บอกว่าก็เคยนะ
เคยห้ามสามีอยู่บ่อยว่าอย่าไปตัดสายไฟข้างถนน
ภรรยาบอกว่าก็สุดท้ายแล้วไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของสามี
เจ้าหน้าที่ก็เลยมอบศพให้ภรรยานำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ